สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สามสิบเมษายนไปถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะ
จะมีปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์นะคะ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้ค่ะจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
กับสองราศีต่อไปนี้โดยตรงค่ะ
ราศีแรกที่ได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์โดยตรง
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่
ได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งโดยปกตินะคะปรากฏการณ์ราหูอมอาทิตย์นั้น
ก็จะส่งผลกับดวงชะตาอยู่ประมาณสิบห้าวันเท่านั้นค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาสั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราระวังไว้ก่อน
กันก่อนแก้อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ
เรื่องแรกที่ต้องระวังเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมษจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีได้อย่างต่อเนื่อง
แต่ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะที่อยู่ดีก็เข้ามา
ทำให้คุณต้องจ่ายแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองที่ชาวราศีเมษจะต้องโฟกัสกันสักนิดนึงนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ
จะมีบางประเด็นนะคะที่ทำให้ชาวราศีเมษจะต้องเครียด
คิดมากหรือว่ากังวลบ้างนะคะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ที่ชาวราศีเมษต้องเพิ่มดีกรีความระมัดระวังอีกนิดนึงค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการใช้ชีวิต
การเดินเหินหรือว่าการใช้อุปกรณ์ต่างก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้
แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าเหตุที่จะเกิดขึ้นไม่รุนแรงค่ะ
หากคุณใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทรับรองว่าเรื่องใหญ่เหตุใหญ่
ไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะส่วนอีกราศีหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์
ราหูอมอาทิตย์นั้นก็คือชาวราศีตุลค่ะโดยในช่วงนี้ค่ะ
จะมีเรื่องให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
หากในช่วงนี้ค่ะมีคนมาขอยืมเงินนะคะหรือว่ามาชวนไปลงทุน
ก็ขอให้ชาวราศีตุลตั้งสติเอาไว้ก่อนนะคะแล้วขอให้ทำใจให้เข้มแข็งค่ะ
ทำใจแข็งเอาไว้อย่าไปเชื่อลมปากใครง่ายนะคะ
เพราะว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบได้ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยไม่สบายและอุบัติเหตุด้วยนะคะ
หากชาวราศีเมษและชาวราศีตุลฟังอยู่ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ
เพราะว่าหมอไก่มีวิธีการทำบุญเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีมาฝากกันค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
เช่นการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายอุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับวัด
หรือว่าการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดเท่ากับอายุย่างค่ะ
อายุย่างก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งนะคะ
และที่สำคัญนะคะคุณควรที่จะทำบ้านให้สว่างเข้าไว้ค่ะ
แค่นี้แหละค่ะก็จะทำให้ดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากแล้วค่ะ
หมอไก่ขอเอาใจช่วยทั้งสองราศีนี้
ขอให้สิ่งร้ายไม่มาแพ่วพาน
และขอให้มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ